คือที่โรงพยาบาลรามาที่น้องไปรักษาหลังจากที่ตาเนี่ยมองไม่เห็น
โรงพยาบาลรามาบอกว่ามีปัญหาที่กระจกตาใช่ไหมฮะ
เมื่อสักครู่ทางโรงพยาบาลแจ้งมาบอกเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ผ่าตัดแล้วใช่ไหมนัดหมาย

หลังจากเราเกิดเหตุตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ ชีวิตมัน มันเปลี่ยนไปเลยไหมหน้ามือเป็นหลังมือเลยไหมครับ
ค่ะ หนูไม่อยากคุยกับใครหนูอยากอยู่คนเดียว ก็คือ ความฝันที่ฝันไว้ก็คือมันมองไม่เห็นเลยค่ะ

คือพอเกิดเหตุตอนเกิดเหตุน้องอยู่ปีสามใช่ไหมครับ

จบปีสี่หนูก็คิดว่าหนูจะไปต่อ อีกหนึ่งปีเพื่อที่จะได้เป็น ที่ที่จะได้เรียนต่อเป็นครูอะค่ะ

คือในระหว่างที่น้องใช้ชีวิตในการเรียนอยู่ต่อมาเนี่ยน้องก็เรียนท่ามกลางตาซ้ายมองไม่เห็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะก็คือถือกระปุกยาไปหยอดทุกชั่วโมง

แล้วอ่านหนังสืออะไรมองเห็นเหรอเรียนหนังสือดูจอดูกระดานดูอะไร
ก็เพื่อนช่วยค่ะ เพื่อนอีกกลุ่มช่วย บางทีงานอย่างเงี้ย มีเพื่อนมีน้องที่ช่วยค่ะ

แต่ถ้าไปสมัครงานราชการสมัครงานเป็นครู

ใช่ค่ะ เพราะนี่เป็นกฎของขนส่งทางบกอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ส่วนเรื่องการรักษาในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับคือทางอาจารย์หัวหน้าโครงการก็
ทำเรื่องถึงมหาวิทยาลัยที่น้องเรียนอยู่นะครับ

แล้วหลังจากนั้นก็มีการแจ้งเพิ่มเติม

ที่ตอนแรกเข้าไปโรงพยาบาลสองแห่ง

ต้องไปต่อที่โรงพยาบาล

ตลอดระยะเวลาตั้งแต่ปี หก

จนมาถึงปีหกห้า

อันนี้คุณแม่ยอมรับว่าอาจารย์ก็ไม่ได้ทอดทิ้ง
ราะว่าน้องต้องไปทุกอาทิตย์ ลางเทื่อก็ได้นอนอยู่พี่ได้เหมารถมาเพราะว่าแม่บ่ทันฮู้จัก
แล้วก็มาหมื่นแล้วก็มาห้าพัน
บัดนี้ก็มายั่งอยู่สี่พัน คือ
แรกที่ต้องมากรุงเทพมาโรงพยาบาลเนี่ยอาจารย์ช่วยครั้งละสองหมื่น

คุณแม่มาต้องมาบ่อยไหมครับหมอนัดถี่ไหม

ลางเทื่อก็สามแล้วนะลางเทื่อก็สองค่ะ

อย่างน้อยก็ต้องเดือนละครั้งก็มีช่วงหลัง
แต่อาจารย์เองก็จากสองหมื่นหมื่นห้า
จนสุดท้ายปลายปีที่ผ่านมามาเหลือ สามสี่ พันต่อเดือน

แล้วเราเดินทางแต่ละครั้งเราต้องใช้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ฮะ

เฉพาะค่ารถก็ประมาณสามพันสามพันห้า

เที่ยวหลังสุดเนี่ยคือยังไงที่ที่อาจารย์ท่านบอกว่า

มันก็สี่แสนเก้าแล้วนะตั้งแต่เกิดเหตุจนมาถึงช่วงหลังสุดเนี่ย
มันมันยังไงฮะมีมีใครเล่าให้ฟังได้บ้าง ก็คือ มีอ่า
ตัวแทนของอาจารย์นะคะเป็นคนกลางเขาบอกว่าเขาเป็นน้องสาวของอาจารย์
เจ้าของโครงการเนี้ยแล้วก็บอกว่าอ่า
อาจารย์ก็ได้ช่วยมาระยะหนึ่งแล้วก็เป็นเงินยอดรวมก็ประมาณเยอะอยู่
แล้วทีนี้พอเขาก็คร่าวว่าอยากจะขอยุติแล้วประมาณนี้ค่ะ
อยากจะขอยุติการช่วยเหลือน้องแล้ว ก็ คิดซะว่าเราเป็นเวรเป็นกรรมได้มาเจอกัน
อันนี้หมายถึงว่า ใครได้ยินใครได้ยิน ใครได้ยินใครพูด
ได้ยินเป็นอ่าโทรศัพท์อะค่ะแล้วก็พอดีว่าแม่น้องอ่า
คลิปไว้แล้วก็ส่งมาให้ฟัง อ๋อเลยคุณแม่เขาคุยกับคุณแม่เหรอฮะ
ในเป็นที่ที่บอกว่าเป็น ในเขาบอกว่าก็ช่วยมามาพอสมควรแล้ว
ก็อยากยุติการช่วยเหลือคือคือแม่ก็อาจตอนโทรตอนคุยกันแม่
แม่ก็อัดเสียงไว้อะค่ะ ก็ขอบันทึกไว้ว่าเออนี่นะ
คือการพูดคุยคือเรายังไม่ได้เจอกันสักที
ไกลเกลี่ยก็ยังไม่เคยเกิดขึ้นอืมค่ะแล้วทีนี้ก็คือว่า
ก็ลองอัดคลิปดูเวลาเขาโทรมาหาเราเขาพูดยังไงมั่ง
เผื่อว่าเราจะมีเขาสื่อสารมายังไงอยากฟังด้วย
พอดีพอดีว่าพี่สาวโทรมาก็ไม่ค่อยบอกแจ้งอะไรสื่อสารไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่
ก็เลยบอกว่าอยากให้อัดคลิปไว้มั่ง แล้วแล้วน้องกิฟต์ได้
ได้ถามกลับไปยังอาจารย์ไหมครับว่ามันมันอย่างนี้จริงเหรอหรือว่าสื่อสารกันผิดพลาดหรือเปล่าหรือยังไง
หรือว่า อาจารย์ก็จะยุติการช่วยเหลือเราแล้วเขาบอกเขาช่วยมาพอสมควรแล้ว
ก็คลิปเสียงอันนั้นก็ยังมีอยู่นะคะ ไม่แต่ว่าได้ถามกลับไปไหมฮะ
ได้ได้ได้คุยกันอีกครั้งหนึ่งไหมครับ

ถามถามฝากคนกลางอะค่ะ คนกลางที่ที่เขาบอก

เพราะว่าแม่โทรแม่คุยกับอาจารย์ผู้หญิงแล้วอาจารย์ผู้หญิงบอกว่าจะมีคนกลางโทรมาหา
แล้วมีคนกลางโทรมาหาแล้วบัดนี้เพื่อนบอกว่าอัน
แม่ก็อยากคุยก็ถามว่าสิคุยได้เมื่อใดแม่ว่างแล้ว
เพิ่นก็บ่นัดมาจักเทื่อว่าสิคุยมื้อใด
น้องกิ๊บพอพอพอได้รับการแจ้งเรื่องอย่างนี้เรารู้สึกยังไงครับ
รู้สึกโดนทิ้งไว้กลางทะเล เหมือนถูกทิ้งไว้กลางทะเล มันเคว้งคว้าง

เพราะไปแต่ละครั้งมันต้องใช้ค่าใช้จ่ายทั้งนั้น ค่ะ
แม่ก็คือ เอาตังค์ส่วนตัว ก็คือ
จ่ายเพิ่มเท่าไรแม่ก็ต้องจ่ายค่ะบางทีค่ายาก็
ห้าหกพัน ไม่รวมกับที่อาจารย์โอนให้นะคะ แค่ค่ารถก็สามพันกว่าแล้ว
คุณแม่ทำงานอะไรครับ ทำสวนค่ะ
ซึ่งรายได้มันไม่พอแน่แน่ค่ะ
แม่ก็ต้องหยิบยืมเหมือนเดิม
ก็คือรักษาหนูมาเนี่ย แม่ได้ขาย ขายไร่
ขายไร่เลยครับคุณแม่ ขายไปไร่หนึ่งค่ะ
เพื่อมารักษาลูก ก็ช่วงที่เขาเป็นนะคะ
เพราะว่าไอ้ตัวเลขที่ว่าเขาบอกช่วยมาสี่แสนเก้ามันเป็นทยอยทยอยทยอยเป็นก้อน
เป็นงวดงวดค่ะเป็นงวดงวดใช่ค่ะ
น้องกิฟต์เองก็มีคุณครูแถวบ้านที่เขาเห็นใจก็
ให้ไปช่วยสอนที่โรงเรียน ค่ะ

เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยเหมือนเคว้งคว้างอยู่กลางทะเล
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง